ก็ได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นนะครับ

เป็นครั้งที่สองพร้อมกับได้กล่าว
ถึงเรื่องการถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่

หมดแล้วใน Facebook ครับ ครับไม่ไม่ได้มีข้อโต้แย้งอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นการกล่าวเพียงสั้นๆกับผู้สื่อข่าวนะครับหลังจากที่เดินทางเขาให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นตามหมายเรียกครั้งที่สองในคดีหมิ่นประมาทและความผิดพรบคอมพิวเตอร์จากกรณีสมาคมสื่อมวลชนขอนแก่นเข้าแจ้งความเอาผิด
ศักดิ์เขียนข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวกล่าวหาว่า
รับเงินจากนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์

เพื่อหวังทำลายชื่อเสียงอย่างเป็นขบวนการ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

และยังให้การภาคเศษโดยรับบางเรื่อง

สอบสวนเองตามหมายเรียกครับ